นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
เพื่อแลกเปลี่ยนเครื่องจักรสำหรับยกขนตู้สินค้าไปท่าเรือ
จากพลังงานดีเซลเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่
พร้อมติดตามความคืบหน้าการดำเนินการของท่าเรือแหลมฉบัง
นางมนพรกล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาล
ประเทศไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะผลักดันความร่วมมือกับหุ้นส่วน
ความร่วมมือทุกระดับในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
รวมถึงการส่งเสริมการเข้าถึงบริการพลังงานสมัยใหม่
และใช้นวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง
สนับสนุนและให้ความสำคัญกับการผลักดันให้ภาคเอกชนที่อยู่ในกำกับดูแล
ดำเนินธุรกิจด้วยการนำนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
มาใช้ในท่าเรือเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน